คุณผู้ชมมาดูคลิปที่สะเทือนสังคมกันหน่อย

เป็นคลิปที่พ่อทำร้ายลูกของตัวเอง
ทั้งตีทั้งต่อยทั้งตบหน้า

แต่ไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเด็กคนนี้เลยคุณผู้ชม

นี่ เด็กตัวนิดเดียวเองอะค่ะ
เตะก้านคอเตะแล้วเตะอีกอยู่อย่างนี้ครับ
นี่คือพ่อลูกกันทั้งหมดนั้นมีสามคลิปด้วยกันนะฮะ
ทุกคลิปไม่มีเสียงเพราะว่าเป็นการแอบถ่ายจากระยะไกล
คลิปแรกเนี่ยพ่อคนนี้ต่อยลูกที่นั่งอยู่
ก่อนจะเดินไปเดินมาแล้วตบไปที่หน้าอีก

คลิปที่สองเด็กคนนี้ลูกเนี่ยลุกยืนขึ้นมา
แล้วก็มีท่าทางจะหวาดกลัวพ่อมากแล้ว
จากนั้นพ่อเองต่อยเข้าไปที่ลูกอีกครั้งหนึ่ง
ลูกเนี่ยนั่งลงไปจากนั้นพ่อก็นั่งทำงานอยู่ใกล้ลูกนะครับ
คลิปที่สามคลิปสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ลูกยืนขึ้นคราวนี้พ่อหยิบไม้กวาดขึ้นมา
ฟาดไปที่ลูกหลายครั้งครับ
เนี่ยฮะไม้กวาดนะครับจนลูกนั่งลง
แต่พ่อก็ยังไม่หยุดยังคงฟาดอยู่อย่างนั้นนะครับ
พอพ่อหันหลังเด็กลุกขึ้นยืน
พ่อหันมาเห็นหวดไปอีกครับคือไม่ให้ลุกเลยเอาง่าย

โอ้ยเนี่ยฮะน้องต้องเจ็บมากเหลือเกินครับ
นี่เป็นภาพที่โหดร้ายมากคุณผู้ชมคลิปนี้จบลงที่ลูกพยายามเดินหนีเข้าไปในบ้าน
นะฮะก็หวังให้น้องปลอดภัยนะครับ

ขอโทษด้วยนะไอ้หนูที่ลุงช่วยหนูถึงที่สุดแล้ว
ด้วยกฎหมายเมืองไทยลุงไม่สามารถทำได้มากกว่านี้จริง

แล้วก็ลงพิกัดว่านี่คือสนามหลวงสองนะครับ
หลังจากหนุ่มคนนี้โพสต์ไปก็ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่คาแคร์แห่งหนึ่ง
หลังจากเขาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วก็ไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตั้งแต่เช้าตรู่อีกวันหนึ่ง
แต่ก็ไม่มีใครมาไม่มีใครไปช่วยก็เลยไปแจ้งจำรวจ
ตำรวจจึงมานำตัวพ่อคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพักแต่สุดท้ายก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
โดยบอกว่ากฎหมายยังไม่สามารถจะควบคุมตัวได้ต้องส่งเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อน
คุณผู้ชมคิดสภาพนะ เขากลับไปบ้านแล้วถ้าเกิดเขาทำซ้ำอีกเนี่ยสภาพน้องจะเป็นยังไงนะครับ
ทางผู้โพสต์เองก็เลยติดต่อไปหาแม่ของเด็กนะฮะพอแม่ของเด็กมาที่โรงพยาบาลได้ขอตัวเด็กคนนี้กลับไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานี
ทางผู้โพสต์ก็พยายามทักท้วงบอกให้รักษาเด็กก่อนดีไหมเพราะว่ามันมีผลกับเรื่องของทางคดีเพราะว่าต้องต้องอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้โพสต์ก็พยายามประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้นำเด็กกลับไปพื้นที่อื่นจนถูกทางพ่อเด็กขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องร้องนะ
จะฟ้องร้องในข้อหากักขังหน่วงเหนียวสุดท้ายก็ต้องปล่อยตัวไปคือคนอื่นทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเรื่องในครอบครัวนะครับ
สุดท้ายก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโซเชียลหวังว่าให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลเด็กคนนี้ด้วยเถอะนะครับ
ก่อนที่เขาจะเป็นอะไรมากกว่านี้ เด็กตัวนิดเดียวเองคุณผู้ชมดูสิครับ นะฮะสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เขาอยู่ดีนะฮะ